นี่มันเป็นเห็ดเห็ดชนิดหนึ่งที่เขาว่ามันเป็นเห็ดที่หายาก
ติดอันดับสิบเลยนะคะที่สุดของโลกที่หายาก
แต่ว่าคุณลุงคนนี้เขาบอกว่าหายากจริงเปล่า
ที่บ้านลุงมีเยอะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดดาวดินเป็นหนึ่งในสิบชนิดของเห็ด
ที่หายากที่สุดในโลกนะครับ
ก็เอาง่ายๆว่า พบที่ทวีปอเมริกาเหนือนะครับ
ตามที่ว่าผมอันเบิ่งเขาอ่านข่าวอะจังไดบ้านเฮานี่นะครับ
สวยมากคุณดู จริง

คือมันแปลว่างามยังไง
งามมากอะงามน่ารักอะ

ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะนี่คือเห็ดดาวดิน

ตามที่คุณลุงเขาดูข่าวหาข้อมูลมานะ

สามารถพบเห็ดดาวดินได้ที่จังหวัดพิจิตร
แต่ทางอีสานก็มีเหมือนกัน
คุณลุงบอกทางอีสานก็มีทางเหนือก็มี
ก็อาจจะหาได้แต่ค่อนข้างหาได้ยาก
เพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
ดาวดินนี้จะมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือ

เปลือกหรือผนังด้านนอกมันจะฉีกขาดออกเป็นแฉก
คล้ายกับดอกไม้ ดูดิอันนี้จะเหมือนดอกไม้แบบนี้ค่ะ เออเหมือนจริง
หรือมองอีกมุมเด็กอาจจะบอกอุ๊ยเหมือนดาวไหม
เหมือนดอกไม้ไหมแล้วแต่เลยนะคะตามจินตนาการ
นี่แหละก็เลยเป็นที่มาของชื่อของเขาก็คือเห็ดดาวดินดิน
เพราะว่าเป็นดาวที่อยู่บนดินไงคะ
นี่แหละค่ะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่ายังไม่มีข้อมูล
เกี่ยวกับการนำมากินนำมาบริโภคถ้าเกิดไปเจอก็เห็นสวยอย่างนี้
ก็อย่าไปเก็บมากินแล้วกันบางทีเห็ดที่มันสวยเกินไป
มันก็เป็นพิษนะจ๊ะ อะไรที่มันสวยเกินไป จริง

ใช่บางทีก็เป็นพิษ
เศร้าอะไรเนี่ย คืออะไรพูดเรื่องเหตุดึงดาวทำไม
ขอบคุณคลิปนี้นะคะจากติ๊กต๊อกของคุณจังเกิลฮันนี่ค่ะ